เอาล่ะไปต่ออันที่ข่าวนี้กันบ้างดีกว่านะคะ
สำหรับนุ่นศิรพันธ์แล้วก็ท็อปพิพัฒน์นั่นเองค่ะ
คู่นี้เป็นคู่รักที่น่าจับตามอง
เพราะว่ามักจะชักชวนกันไปทำในสิ่งที่ดีนั่นเองค่ะ
ขึ้นแท่นเป็นศิษย์เก่าดีเด่นมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ตัวจริงเลยทีเดียว
สำหรับนักแสดงมากฝีมือนุ่นศิรพันธ์ค่ะ
วงคู่สามีท็อปพิพัฒน์มาร่วมงานแถลงข่าวกิจกรรมปั่นเพื่อน้อง
เพื่อร่วมหารายได้เป็นทุนการศึกษาให้กับนักเรียนเรียนดีแต่ขาดทุนทรัพย์
แถมครั้งนี้ค่ะทั้งคู่ก็ยังขอควักกระเป๋าส่วนตัว
ให้อีกหนึ่งหมื่นบาทนะคะมอบเป็นทุนให้กับนักเรียนที่ตั้งใจเรียน
แต่ว่าผลการเรียนอาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่
เพราะมองว่านักเรียนกลุ่มนี้ค่ะยังไม่ได้รับโอกาสเท่าที่ควรนั่นเองนะคะ
นอกจากนี้ค่ะทั้งคู่ก็ได้เผยถึงรายการเริ่มที่เรา
รายการที่ชวนเหล่าคนดังลุกขึ้นมาทำความดีเพื่อสังคม
ซึ่งทั้งคู่ก็ยอมรับค่ะว่าปลื้มแล้วก็อิ่มใจกับสิ่งที่แขกรับเชิญนั้น
ยินดีทำเพื่อสังคมด้วยหัวใจ
ซึ่งแต่ละกิจกรรมที่เหล่าคนดังเลือกมาทำ
ทุกคนในสังคมก็ร่วมกันทำได้เพียงแค่เริ่มที่ตัวเราค่ะ

รายการเริ่มที่เราเกิดจาก เกิดจากความคิดว่า
เราไม่ได้จำเป็นที่จะต้องเป็นคน perfect หรือว่าเลิศเลออะไร
แต่เราเชื่อว่าทุกคนจะมีความคิด
หรือมีการกระทำที่ดีอยู่ในตัวเสมอ
ทั้งหลายๆท่านที่มีโอกาสได้มาร่วมรายการกับเรา
ทุกคนทุกอย่างมาจากข้างในเขาหมดเลยอะ
เราเห็นเหมือนกันว่าการทำความดีสักอย่าง
จำเป็นต้องรอเทศกาลวันเกิด ถูกหวยไม่ต้องรอ
แล้วทุกคนก็รู้สึกว่ามันมีแนวความคิดเดียวกันคือทำเถอะ
บางคนไม่ไม่ลงทุนอะไรเลยนะใช้ศักยภาพที่ตัวเองมี
ถามว่าการทำคนดีคืออยากทำทำเลย
แล้วก็ไม่จำเป็นต้องใช้เงินไม่จำเป็นต้องแบบ
ทำให้มันลดเลอมาจากข้างใน
แล้วเรารู้สึกว่าหลายท่านที่มากับเราเนี่ยอิน
เราดีใจที่อย่างน้อยมันเป็นการจุดประกายเล็กอะค่ะ
ว่ามีคนคิดแบบนี้แล้วก็อยากให้แบบส่งต่อทำเถอะ
ขอฝากแล้วกันครับสำหรับรายการเริ่มที่เรา
ทุกวันอังคารนะฮะเวลา ห้าโมงห้าสิบเจ็ด ก่อนเคารพธงชาติครับ
สิ่งดีแบบนี้เริ่มต้นได้ที่ตัวเรานะคะ
ก็ติดตามกิจกรรมดีของคนในสังคมต่าง
ว่าวันนี้จะจุดประกายทำความดีในเรื่องราวอะไรบ้าง
ทุกวันอังคารห้าโมงห้าสิบเจ็ดนาทีค่ะ
ใช่แล้วค่ะโอ้โหต้องบอกว่าเป็นคู่รักที่แบบ
มีอะไรตอบแทนสังคมอยู่ตลอดเวลาเลยนะสำหรับคู่นี้นะคะ
แต่ก็เมื่อไหร่ล่ะจะมีเบบีออกมาให้เราได้เชยชมกันสักทีหนึ่ง